งานเดียวกันนะคะเจอหนุ่มเกรทวรินทรโอ้โหมาเป็นคู่ซีเห็นเขาลงรูปคู่กันอยู่นะคะ
คู่จิ้นเจมส์จีกับเกรทค่ะต้องบอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเกรทวรินทร์งานปังมาก
เพราะว่าละครเขาเข้าวานให้หนูเป็นสายลับก็ดังเล่นเรื่องไหนก็ฮอตแต่ว่าไอ้เรื่องหัวใจนะสิคะ
มันอีลุงตุงนังมากเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะโดนโยงใยทั้งเหลืองแฟนเก่าจำได้ไหมคะ
ดาวพิมพ์ทองอะตอนนั้นอ๋อขุดคุยน่ะต้นปีนะคะจนกระทั่งมาล่าสุดมีแฟนแล้ว

อันนี้คุณหมอออนนะคะ คุณหมอออนเป็นหมอผิวหนังดูแลคลินิกต่างๆเนี่ยนะคะ
ตกลงยังรักกันดีอยู่หรือเปล่านะคะ
ไปฟังกันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลยดีกว่าค่ะ กังวลอะไรอยู่ไหมคะสำหรับข่าวล่าสุดอะไรอย่างเงี้ย อ๋อไม่ฮะไม่ฮะครับ เรื่อยๆครับดีครับ happy ครับ happy ดี happy เหมือนเดิม
เรื่องมันธรรมดาเนอะแต่ว่าทุกอย่างผมว่ามันก็อยู่ที่เวลา

เพราะว่าพี่แจ๊กกะลีนเนี่ยสัมภาษณ์พี่เกรทมาตั้งประมาณ สามพัน ล้านปีแล้ว